ในโลกไหน ในโลก ที่สุดในโลกไหน ที่ในโลกท้องฟ้า ว้าวว้าวว้าวน่ารักเบอร์แรงขนาดเนี้ย ตามตำรา
อย่างที่เขาว่าเป๊ะ บ้านไหนมีลูกสาวให้ระวังลูกอ้อนของเด็กๆให้ดี อย่างน้องดิสนีย์ลูกมามาอุ้มนี่สิใครเจอเป็นต้องใจบาง ยอมทุกอย่าง
ที่คอแน่ๆ ก็ดูสิคะ น่ารักน่าชัง ทำหน้าบ้องแบว แล้วเรียกมาม่าเสียงหวานหวานส่งสายตาปิ้ง
อ้อนแล้วก็อ้อนอีกสุดฤทธิ์แถมบอกรัก

จ๋า